แต่อันนี้ค่ะไม่ต้องเมตตาแต่ต้องระมัดระวังตัวค่ะ
ผู้หญิงที่อยู่คนเดียวนะต้องระมัดระวังตัวให้ดี
ตรวจสอบห้องตัวเองให้ดีเพราะว่าที่ลำปางมีหญิงสาวคนหนึ่ง
คือพอดีเธอสายตาสั้นแล้วทีนี้เธอเข้าไปอาบน้ำ
อาบน้ำไม่มีใครใส่แว่นไม่มีใครใส่คอนแท็กเลนนะคะ
เข้าไปอาบน้ำปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ยฉวยโอกาสจังหวะที่เธออาบน้ำ
เข้ามาในห้องสำเร็จความไคร้หลายต่อหลายจุดเลย
แล้วจังหวะที่เธออาบน้ำเสร็จแล้วเดินออกมาเนี่ยก็เจอคนร้ายคนนี้
นอนซุกใต้ผ้าห่มรออยู่เอ้าอืมเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยเนี่ยแหละค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงนะคะโพสต์ข้อความลงในเพจลำปางซิตี้
บอกว่าคืนก่อนเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งมีผู้ชายโรคจิตคนหนึ่งเข้าไปในห้องของเพื่อนผู้หญิง
ทิ้งรอยเท้าทิ้งคราบอสุจิเอาไว้ซึ่งเพื่อนเนี่ยเป็นผู้หญิงนอนอยู่บนชั้นสองคนเดียว
โชคดีมากนะคะที่มีเพื่อนนอนอยู่ชั้นสามช่วยเหลือแต่พอโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
กลับบอกว่าคนร้ายหนีไปแล้วแล้วจะให้ตำรวจไปทำอะไรอ้าวตำรวจ
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าถ้าคนร้ายกลับมาอีกก็โทรมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
คนโพสต์เขาก็เลยนอกจากจะเล่าเรื่องแล้วเนี่ยตั้งคำถามถึงการทำงานของตำรวจด้วยว่า
เอาสะดวกเหรอคือรอให้คนร้ายกลับมาก่อนค่อยแจ้งอีกทีเหรอ
ถ้าคนร้ายกลับมาแล้วเขาถูกข่มขืนจะทำยังไงถ้าคนร้ายกลับมาแล้วมันเกิดเหตุที่ร้ายแรงกว่านี้จะทำยังไง
ตำรวจทำอะไรอยู่อย่างน้อยลงมาเก็บพยานหลักฐานสิทิชช่งทิชชู่กองอยู่เต็มไปหมด
รอยท้องรอยเท้าก็มีตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ได้รออะไรอันนี้เขาตั้งคำถามไว้
ผู้เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือนางสาวรัฐวันยิ่งสวัสดิ์นะคะอายุยี่สิบสองปี
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ในตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ชั้นล่างเขาเปิดเป็นสำนักงานรับส่งพัสดุส่วนชั้นสองกับสามเนี่ยเป็นห้องนอน
ทีนี้นางสาวรัฐวันเนี่ยนะคะคือเธอเป็นคนสายตาสั้นครับช่วงเกิดเหตุก็คือประมาณตีหนึ่ง
พักอยู่บนชั้นสองใช่ไหมคะก็ห้องนอนกับห้องน้ำมันอยู่ติดกัน
เธอก็เข้าไปอาบน้ำจังหวะอาบน้ำอะแว่นก็ถอดคอนแท็กเลนก็ถอดอยู่แล้วอะ
เวลาคนอาบน้ำเธอเข้าไปอาบน้ำค่ะทีนี้อาบน้ำเสร็จก็นุ่งผ้าเช็ดตัวกระโจมอก
ตามปกตินะจะเดินเข้าห้องนอนแต่เดินออกมาสิ่งที่เจอโอ้โห
แทบกรี๊ดอะค่ะไปฟังเธอเล่ากันหน่อย เขานอนคว่ำอยู่อย่างเงี้ย
คว่ำค่ะนอนคว่ำ ตอนนั้นเราก็ยังนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่
ยังไม่รู้ตัวไม่รู้ค่ะ หนูยังแบบ เอ๊ะทำไมผ้าห่มมันแปลกหนูก็เดินมาล็อกตรงนี้เพราะหนูกลัวเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ แล้วเราไปดึงผ้ายังไงอะไปเปิด ครับ อะอันอันนี้หนูเดินมาล็อกเนาะ แทนที่เราจะแต่งตัวเนาะไม่ค่ะมีอารมณ์จะจับที่นอนก่อนหนูก็เดินมาฝั่งนี้ แล้วหนูก็ดึงแบบนี้เลยค่ะ แล้วเขาใส่
เก้ค่ะ แล้วก็เสื้อสีเขียว ครับ

แล้วมันก็โผล่มา หนูดึงแบบนี้เนาะ แล้วหนูก็ดึงแล้วมันก็โผล่หนูก็ หนูก็นึกว่าหมอนข้างมันมาจากไหน ค่ะ
แล้วก็หนูก็เลยอะไรหนูก็เลยตกใจ

เขาถามว่าหนูใจแม่มันก็เอ๊ะ

เออเราไปไหน มันบอกว่าเขาชื่อนัทหนูก็อ๋ออี
คือจะบอกว่าคนสายตาไม่สั้นจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอเล่าที่บอกว่าจะบ้าเหรอ
คนนอนอยู่ใต้ผ้าห่มทั้งคนออกมาไม่เห็นได้ไงคนสายตาสั้นไม่เห็นจริงจริง
คุณผู้ชมคือมันจะเห็นเป็นแบบเบลอลางที่เธอบอกว่าเธอก็คิดว่าหมอนข้าง
แต่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าทำไมผ้าห่มมันอยู่ในลักษณะแปลก
ยังดีนะที่แบบตอนแรกว่าจะแต่งตัวแล้วไม่แต่งตัวก่อนเออจัดเตียงก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้คิดจะจัดเตียงแล้วแต่งตัวแน่นอนคือถอดผ้าเช็ดตัวออกก็โป๊เปลือยนะคะ

จำได้อย่างดีกางเกงสีเขียวลายสกาเลเก้ คือมันคงสีมันคงทิ่มตายจริงๆค่ะ
แล้วเธอก็เนี่ยตะโกนเรียกเพื่อนชั้นสามเพราะผู้ชายที่นอนอยู่อะ
ถามเธอด้วยว่าใช่แนนหรือเปล่า เออ เออเขาพูดเป็นภาษาเหนือเนอะ
แล้วก็พูดชื่อเธอถูกด้วยคือเธอชื่อแนนจริง
ก็แบบใช่แนนหรือเปล่าเธอบอกว่าใช่แล้วผู้ชายบอกว่าเราชื่อนัทนะ
เธอก็เลยช็อกเลยไม่รู้จักเลยรีบตะโกนเรียกเพื่อนนะคะ
แล้วก็วิ่งขึ้นไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบนชั้นสามทีเนี้ยคนร้ายอะ
คิดว่าเธอวิ่งลงชั้นหนึ่งก็เลยวิ่งตามลงไปแต่พอลงไปแล้วรู้ว่า
ไม่ใช่ก็เลยหนีออกทางประตูหลังไปครับทีนี้เธอกลับลงมา
ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่ชั้นล่างปรากฏว่าโซฟา
โต๊ะกระจกแล้วก็ที่พื้นมีทิชชู่เปื้อนคราบอสุจิ
คนร้ายอยู่เนี่ยสองกองสามกองเต็มไปหมดเลยอืม
ยังเล่าด้วยนะคะว่าเธอรีบโทรแจ้งตำรวจในพื้นที่เลยนะ
แต่คำตอบที่ได้รับจากจากเจ้าหน้าที่ก็คือว่าเอ้า
คนร้ายหนีไปแล้วเหรอเออถ้าหนีไปแล้วจะให้ตำรวจไปทำอะไรอะ
เอางี้ถ้าคนร้ายมาอีกครั้งค่อยโทรมาแจ้งใหม่นะ
โอ้โหตายแล้ว ตำรวจตอบอย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ
ตอนนี้คนถามมาเลยนะคะว่าตกลงปฏิรูปตำรวจตอนนี้ถึงไหนแล้วเดี๋ยวก่อน
คนร้ายมาอีกครั้งค่อยโทรมาแจ้งคุณแล้วถ้ามาอีกครั้งเนี่ย
เธอจะมีเวลาโทรมาแจ้งไหม จะรอให้เขามาข่มขืนหรือยังไงคุณตำรวจ
เออแล้วเธอก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห
พึ่งไม่ได้เลยจริงกลัวด้วยไม่กล้าอยู่ที่ห้องแล้วก็เลยไปพักห้องเพื่อน
แล้วก็เอาเรื่องนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊กไอ้เรื่องตกใจก็ส่วนหนึ่ง
แต่ที่เธอคล่องใจมากกว่าคือตำรวจคะหน้าที่ทำอะไร
ต้องไปตรวจสอบ รออะไรคือประโยคที่บอกว่า
เอาไว้เขากลับมาใหม่ค่อยโทรมาแจ้งนะนี่ไม่ได้ขายไข่ไก่นะคะ
ไม่ใช่เป็นคนขายไข่ไก่หรือขายลอตเตอรี่นี่คนร้าย เออนะครับ